ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
บอกว่าสื่อไทยอย่าเชื่ออย่าให้ค่าบังแจ๊กปั่นมันเสียราคา
ให้คนมีปัญหาทางจิตพวกนี้หลอกลวงให้พื้นที่ออกทีวี
รับหลังมันจะหัวเราะเยาะเอา
ทนายตั้มบอกว่าบังแจ๊กเคยพยายามติดต่อหาทนายตั้ม
ในเพจหลักด้วยล่าสุดนะสสเต้
ผมไม่คุยกับคนแบบนี้หรอกมันเสียเวลา
แล้วในข้อความที่บังแจ๊กพยายามติดต่อทนายตั้ม
บอกต้องการให้ทนายตั้มโทรกลับไปหา

ล่าสุดบังแจ๊กพยายามโทรหาผ่านทางไลน์นะ

ทางผู้ใหญ่แจ้งมาว่าเขาจะเล่นงานพี่

ทนายตั้มยังได้บอกไปถึงสสมงคลกิจ
กับทนายกฤษณะอดีตทนายแม่นะฮะ
บอกว่าไม่ทันเกมไปบ้าจี้ตามเขาเชื่อข้อมูลแล้วไปไลฟ์ด้วยกันอีก
มันจะทำให้สังคมบางส่วนเนี่ยไปเชื่อเรื่องหลอกลวงที่สร้างขึ้นที่
ผ่านมาเขาสร้างเรื่องเท็จหลอกลวงมาเท่าไหร่แล้วอย่าไปให้ราคา
กับคนประเภทนี้ เราก็เลยตรวจสอบข้อมูลนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับเพื่อจะพิสูจน์ว่าข้อความไลน์ที่ทนายตั้มได้โพสต์เอาไว้
เนี่ยจะเป็นบังแจ๊กจริงหรือเปล่าที่ว่าข่มขู่เข้าไปเรื่อยเนี่ย
สรุปว่ารูปกับชื่อไลน์เป็นคนเดียวกับบังแจ๊กที่ทีมข่าวของ
เราเคยติดต่อแล้วคุยด้วยนะฮะ เพราะเขาก็เคยให้ข้อมูลกับ ค่ะ
ทีมข่าวเราอยู่หลายเรื่องเวลาเขาเปิดประเด็นว่าโอ้เขาไปเจอตรง
นั้นเข้าไปได้ตรงนี้เราก็ต้องถามว่าเออจริงไม่จริงคุณ
ผู้ชมครับนี่ โพสต์เอาไว้นะ บอกป่วยซะแล้ว เนี่ย ตั้งเมื่อวานที่
เราเปิดผ้าถึงวันนี้เราเป็นไข้หวัดหนักถึงกับต้องเข้าโรง
พยาบาลโรงพยาบาลแต่เราก็สบายใจว่าเราได้ทำบางสิ่งบางอย่าง
เพื่อน้องแตงโมขอให้น้องแตงโมได้รับความยุติธรรม
โอ้โหคือทนายตั้มนี่ก่อนหน้า
นี้เคยพูดถึงภูมิกับการสพเมืองนนทบุรี
ท่านภูมิกับก็ป่วยติดโควิด
ไป นี่ออกมาโพสต์ถึงบังแจ๊กนี่

เหรอ โพสต์ถึงใครเป็น
ไข้คนนั้นเลยย้อนกลับไปก่อนหน้านี้พบว่าบังแจ๊กเนี่ยเคย
โพสต์พาดพิงทนายตั้มด้วยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ ทาง
นายตั้มเนี่ยก็มาโพสต์วันนี้เดี๋ยวต้องดูกันต่อว่าจะยัง
ต่อนะฮะสสเต้วันนี้ก็ออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของ
เรานะครับหลังจากเกิดประเด็นนะว่าเออ แม่ทนายตั้มเองหรือว่าใคร
ต่อใครก็บอกว่าเอ๊ะไปหลงเชื่อบังแจ๊กได้ยังไงสสเต้บอกวันนี้
ได้คุยกับทนายตั้มแล้วนะแล้วก็มองว่าไม่ได้เป็นอคติกับใคร เพราะทุกๆคนก็ล้วนแต่มีตำหนิทั้งนั้นแหละรวมทั้งตัวทนายตัวสสเต้เองก็มี
ได้คุยกับน้องสิทธาแล้วนะ ผมก็บอกว่าคือจะทันหรือหรือไม่พี่จะไปทันเกมใครหรือไปลูกไล่ใครอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ เพราะว่ามันพี่มาทำ
คดีนี้ มาช่วยเรื่องนี้ มาทำเรื่องน้องแตงโมให้เกิดความยุติธรรม และทำให้ระบบนี้สะเทือนจนถึงคดีอื่น
ซึ่งไม่ได้แข่งกับใครเลย ไม่ได้แข่งกับใครเลยแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าใครจะมองว่าเราเป็นลูกไล่ หรือเราจะ